สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
ตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงสุดสัปดาห์ทั่วทุกภาคฝนจะตกหนักถึงหนักมาก
อิทธิพลของร่องฝนกำลังแรงค่ะ
ช่วงนี้ร่องฝนกำลังแรงเคลื่อนผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานตอนล่าง
ทำให้จุดที่มีร่องฝนพาดผ่านสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนค่ะ
ฝนตกหนักลมแรงและอาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าร่วมด้วยค่ะ
แต่ยกเว้นพื้นที่ภาคใต้ที่ฝนน้อยกว่าพื้นที่อื่นนะคะ
ลักษณะอากาศแบบนี้ขอเตือนพื้นที่ลุ่มต่ำ
พื้นที่ทางน้ำไหลผ่านที่ฝนตกสะสมมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
เสี่ยงจะเกิดภัยธรรมชาติได้ค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลอันดามันตอนบนจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตรค่ะ
ช่วงนี้อากาศค่อนข้างชื้นไม่ร้อนจัด
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
และอาจจะตกได้ตลอดทั้งวันค่ะ
วันนี้กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
และวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ตีห้าสี่สิบหกนาทีค่ะ
ช่วงนี้ขอเตือนพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะคะ
เพราะว่าฝนตกหนักจริงค่ะ